หลายคนก็บอกเอ๊ะคุณชาดาเอาจริงใช่ไหมเนี่ย

ก็บาปจริงครับท่านนายก
ซึ่งท่านอนุทินชาญวิรากุลเนี่ย
นะครับแล้วก็มอบต่อกันมาตั้งคณะกรรมการ
แล้วก็ท่านอนุทินก็ สั่งผมตั้งแต่ส่วนตัวส่วนราชการนะครับว่าต้องจัดการเรื่องนี้อย่างเพราะนั้นอย่างชัดเจน
แล้วเรียนว่าอย่างที่ผมบอกว่าเราจะไม่ทำแบบ ยังไงครับไม่ทำแบบไฟไม่ฟางหรือแบบน้ำลดตอผุด
เพราะเราไม่ได้ทำแบบน้ำขึ้นน้ำลง เราต้องการสร้างระบบก็คืออย่างที่ผมบอกไปว่า
มันต้องเอาจริงทั้งด้านภาษีด้านอายัดทรัพย์นะครับผมยึดทรัพย์อะไรต่างต้องต้องชัดเจน
แล้วอย่างวันนี้เห็นแล้วครับเมื่อก่อนถ้าเป็นนายกที่โดนจับที่บางแก้ว
ถ้าเป็นเมื่อก่อนยังไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่ ถ้าได้ประกันก็กลับไปทำงานได้ ครับ อืม
แต่นี่สั่งแล้วครับมหาไทยสั่งแล้ว นะครับมหาไทยสั่งแล้วว่าให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ
เรื่องสอบก็สอบไปภายในหกสิบวัน ต้องรายงานผลตัวเขาก็จะอุทธรณ์ได้ภายในห้าวันนะครับ
เทศมนตรีเมืองบางแก้วเนี่ยให้ให้หยุดไปก่อนเลย

ทีนี้คุณชาดาครับ ถ้าเกิดไปไปลงบัญชีขึ้นบัญชีกันผู้มีอิทธิพลเนี่ยสีแดงปราบปรามเลยสีเหลืองเฝ้าระวังเนี่ยนะฮะ
ถ้าไปเจอ เจอต่อ เจอคนใหญ่คนโต เจอบ้านใหญ่อะไรขึ้นมาเนี่ย ทำยังไง
เรื่องเจอต่อเจอคนใหญ่คนโตไม่กลัวกลัวไม่มีหลักฐานอย่างเดียว นะครับ
ขอให้มีหลักฐานแล้วก็ขอให้พนันนะครับ ดีครับจะได้เอาไปเยี่ยงอย่างนะครับ
แล้วกรณีบ้านใหญ่เนี่ยผมพูดว่าบ้านใหญ่ก็หายไปเยอะนะครับผม
แล้วถ้าทางการเมืองเนี่ย ตามคนพวกนี้มาเป็นหัวคะแนนผมว่าก็สอบตก
ก็สอบตกเอาอย่างคนกำนันนกมาเป็นหัวคะแนนเนี่ยผมเชื่อว่าบ้านใหญ่สอบตกหมดนะครับผม
แต่แต่มันก็ชี้ให้เห็นแล้วว่ามันยุคใหม่มันไม่ใช่แล้วนะครับผม
นักการเมืองในสภายุคใหม่มันก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับผมแล้วก็มันอยู่ที่พี่น้องประชาชนนะครับผม
เพียงแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยเนี่ย ทำไงจะคัดกรองไม่ให้คนแบบ บางแก้ว
ไม่ให้คนแบบ กำนันนกเข้ามาในวงการการเมืองได้อันนี้สำคัญ
พี่น้องประชาชนต้องรู้เท่าทันระบบราชการต้องทำความเข้าใจ
แล้วก็ต้องแสดงความชัดเจนในเรื่องนี้นะครับผม
คือ ถามว่าไม่ใช่ทำอะไรแล้วก็เผลอไปแป๊บเดียวไปเลือกตั้งกลับมาเป็นนู่นเป็นนี่อีกเดี๋ยวมันมันวุ่นวาย
ต่อไปนี้จะไม่มีแล้วครับเรื่องแบบนี้ไม่มีเรื่องเจอตอไม่กลัวครับ
ผมจะบอกดีไหมเนี่ยผมจะพูดดีไหมครับ ดีฮะบอก
พูดนิดนึงนะครับว่า สำหรับคนที่กระทำเรื่องไม่ดีอยู่เนี่ยนะครับ นะคุณเลิก ประชาชนฟังอยู่ ครับ
ซะหยุดซะแล้ว ไม่อย่างนั้นคุณจะเสียใจกับสิ่งที่คุณทำแน่นอน
เราไม่ใช่ว่าแค่จับตามกฎหมายเราจะมีเรื่องมาตรการยึดทรัพย์
คือคุณติดคุกอาณาจักรคุณต้องไม่ไม่อยู่อะไรอย่างนี้นะครับ
คือมันจะมีมาตรการ หนักขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม
โดยที่ว่าไม่ใช่ว่าโดนเฉพาะคุณแล้วก็องค์กรคุณยังอยู่ไม่ได้ไม่มีแล้วนะครับผม
จะไปจะไปเดือดร้อนถึงลูกเมียครอบครัวคุณด้วยนะครับผม
ซึ่งปปงต้องลงไปนะครับผม
คือทุกส่วนต้องต้องลงไปแล้วก็เข้าไปในเรื่องดำเนินการไม่ใช่ว่าผิดแล้วไปนอนสบายอยู่ในคุกไม่ได้
คือในกรรมการชุดนี้ มีทั้ง มหาดไทยฝ่ายปกครอง กอรมน มีปราบปรามยาเสพติด ฟอกเงิน การทุจริตในภาครัฐ ตำรวจ ครับผม ครับผม ครับ ใช่

พื้นที่นี้คนนี้สีแดงทำยังไงต่อฮะ
เดี๋ยวคุยกันนะครับกรรมการครับก็คือก็ต้องปราบอย่างเข้มข้นอย่างที่ผมบอกครับ อ่า ครับ
ปราบแล้วก็ไม่ให้เรียกว่าดำเนินการตามกฎหมายแหละนะครับผมนะ
ส่วนสีเหลืองก็จะเฝ้าระวังไม่ให้เกิดขึ้นไม่ให้กลายไปเป็นสีแดงหรือสีเหลืองไม่เป็นผู้มีอิทธิพลอย่างกรณีกำนันนกอย่างเงี้ยนะครับผมว่าถือว่าเพิ่งมาใหม่สี่ห้าปีนี่เองครับ
แต่ไม่มีการเฝ้าระวังใช่ไหมไม่มีการเฝ้าระวังเกิดเหตุกำนันนกขึ้นมาท่านในอำเภอว่าไง นะครับมันต้องคุยกันแล้วนะต่อไปท่านปลัดกระทรวงก็จะจัดการท่านท่านในอำเภอเอา นะครับผมเพราะว่าในอำเภอใกล้ชิดกับกำนัน ถูกไหมฮะ ครับอืม
กำนันเป็นลูกน้องตัวเองแต่นี่เรากำลังจะพูดถึงทั้งระบบไม่ใช่เฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านต้องให้ความเป็นธรรมก็ด้วยนะครับตอนนี้เขาก็บอบช้ำเหมือนกับวงการตำรวจเหมือนกันต้องให้ความเป็นธรรมว่าในองค์กรมันก็มีคนไม่มากหรอกนะครับมันก็มีดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ปัญหาคือว่า เกิดแล้วเราต้องกำจัดออกไปอย่าให้กลับเข้ามาใหม่ได้หรือเหมือนกับการเมืองเหมือนกัน
กลับมาลงสมัครรับเลือกตั้งได้อย่างเงี้ยมันมันมันไม่ได้แล้วนะครับสังคมบ้านเราต้องหมดเรื่องแบบนี้ไปแล้วครับผม คือถ้าเกิดไม่เอาให้สุดๆเนี่ยแบบขุดรากถอนโคนเนี่ยอย่างมากเขาถูกจับดำเนินคดีอาญาติด คุก แต่ทรัพย์สินยังอยู่ อิทธิพลอำนาจเงินอะไรพวกนี้ยังอยู่ เพราะฉะนั้นต้องต้องเอาให้ครบวง ใช่ ถูกต้อง ยังอยู่ครับผม ต้องให้ครบวงครับมันก็เหมือนกับบางประเทศเห็นไหมเอสโคบาเนี่ยเข้าไปติดคุกอาณาจักรยังคงอยู่อย่างเงี้ยถ้าเราไม่ทำให้มันชัดเจนเดี๋ยว

ลูกเมียเขาไม่ได้ผิดด้วยนะ วันนี้ลูกเมียเขาทุกข์นะเราก็เราก็เคารพในในในความเป็นครอบครัวของเขานะครับแต่เหตุจากกำนันนกทำผิดเองนะครับมันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นกับครอบครัวซึ่งเราต้องต้องทำตาม ในในระบบกฎหมายแล้วก็มันต้อง มันต้องต้อง ถ้าพูดแบบชาวบ้านคือมันต้องให้เจ๊งอะ ไม่เจ๊งได้ยังไงอะยิงตำรวจอะ คือคุณยิงตำรวจอะยิง

รัฐทำร้ายเจ้าหน้าที่นี่ไม่ ได้นะครับผม ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ